ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกหรือว่าทีหนึ่งนะครับ
เกมคืนวันศุกร์บุรีรัมยูไนเต็ดไม่สามารถทวงตำแหน่งจ่าฝูงมาจากการท่าเรือได้นะครับ
ซึ่งก่อนลงสนามอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง
นาที ยี่สิบเก้า ตราดเกือบได้ประตูขึ้นนำนะครับ
จังหวะเล่นฟรีคลิกเร็วแล้วก็เป็นวงศกรชัยกุลเทวิน
ที่ยิงบอลหลุดเสาไปนิดเดียวครับ
นาที สามสิบสอง ครับเปโดรจูเนียร์ได้โอกาสยิง
แต่ว่าทศพรศรีเรืองผู้รักษาประตูของตราด
ยังเซฟเอาไว้ได้จบ สี่สิบห้า นาทีแรกยัง ศูนย์ศูนย์ ครับ
ครึ่งหลังนาทีห้าสิบห้าบุรีรำพลาดโอกาสทองในการขึ้นนำนะครับ
สุพนัทเหมือนตาตัวสำรองยิงไปถูกทศพรเซฟเอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง
อีกสี่นาทีกลายเป็นตราดนะครับที่บุกมานำหนึ่งต่อศูนย์ครับ
จากจากลอนซาน่าดุมบาย่านะครับที่ใช้ความแข็งแกร่งเบียดแนวรับเจ้าถิ่น
ก่อนจะกระดกบอลข้ามตัวศิวลักษ์เทศสูงเนินเข้าไป
นาทีหกสิบเก้าบุรีรำน่าจะได้ประตูตีเสมอนะครับ
แต่ว่าสุประชัยใจเด็ดมงไปชนคานก่อนที่จังหวะชุลมุนหน้าปากประตูนะครับ
ทั้งสุพนัทและก็พรรษาได้ซ้ำแต่ว่าสุดท้ายบอลก็ไปเข้ามือของทศพรป้องกันเอาไว้ได้ครับ
จังหวะคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับโชคยังไม่มีครับสำหรับบุรีรัมย์
แต่หลังจากนั้นนาทีเจ็ดสิบสามครับบุรีรัมย์ก็ตีเสมอได้หนึ่งหนึ่งนะครับ
จากจังหวะที่ศศลักษณ์ไหประโคนเปิดบอลให้สุประชัยใจเด็ดกระโดดวอลเล่ด้วยซ้ายเข้าไปนะครับ
ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเวลาที่เหลือบุรีรัมย์บุกอย่างหนักเพื่อหวังเก็บสามแต้มให้ได้
แต่ว่าไม่มีประตูเพิ่มนะครับจบเกมเสมอกันไปหนึ่ง
บุรีรำยังอยู่อันดับสองแข่งเจ็ดนัดมีสิบสามแต้ม
ตามหลังการท่าเรือหนึ่งคะแนนนี่ลงสนามเท่ากันนะครับ
ส่วนตราดแปดนัดมีเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบเอ็ด
ส่วนความเคลื่อนไหวฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงครับ
ก่อนที่ช่วงเย็นจะลงซ้อมทันทีกับทีมนะครับ
ซึ่งเขาแคมป์เก็บตัวกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
โดยศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันยอมรับว่า
ยังมีอาการอ่อนเพลียจากการเดินทาง
และจะพยายามเรียกความฟิตให้สมบูรณ์เร็วที่สุด
ซึ่งในช่วงเรียนมหาวิทยาลัยที่สหรัฐอเมริกาก็พยายามรักษาสภาพร่างกาย

แล้วก็ลงแข่งขันกับทีมชายเลื่อนอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีอย่างสม่ำเสมอ
หวังว่าตัวเธอเองนะครับรวมทั้งเพื่อร่วมทีม

ก่อนไปแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
เรื่องของฟุตซอลกันบ้างนะครับ
เป็นเกมนัดที่สี่ของฤดูการวันนี้มีลงสนามสี่คู่
ส่วน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีเตะสามคู่นะครับ